เขาบอกว่าเขาเจ็บท้องไม่เกือบไม่ถึงสิบนาที
ถึงสิบ นาที ครับ ที่ ว่ามันมันเจ็บผิดปกติไปเถอะ ตอนนั้นเขาบอกเขาว่าเขาเหมือน
ท้องเสีย เข้าป่าสองครั้ง ทีนี้ทีนี้ก็สุดท้ายเขาบอกว่าพี่พาฉันไปหาหมอเถอะมันไม่ปกติแล้ว พอพูดจบเอาเลยหาที่นั่ง อ๋อรู้สึกเหมือนท้องเสีย ก็ไม่มีอะไรออกมา อืม นั่นเลย เอารถนี้เด็กไปเข็นขึ้นมา เพราะว่ารถตู้มลงไปไม่ได้ ลง อืม อ๋อ ต้องใช้
รถไถตัวลากนี่ เอาคนออกลูกขึ้นมา จ้า คนโคตรมาแต่เด็กน่ะหมออุ้มอุ้มออกมา อ๋อ แล้ว อืม
แล้วเด็กน้อยที่คลอดออกมานี่แข็งแรง สมบูรณ์ดีไหม แข็งแรงจ้ะหมอ
แข็งแรงสมบูรณ์เนาะ แม่ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ จ้ะ

ผู้หญิง ครับ จ้ะ อุ้ย พากันสะออนหลาน
ตอนออกนี่เขาเจ็บปวดอะไรร้องอะไรไหม
ได้ยิน มีอาการเจ็บท้องรุนแรงไหม

กันจนได้ยินน่ะ แล้วแล้วคนท้องเขารู้ตัวไหมว่าเขาท้อง เขาไม่รู้ว่าเขาท้องใช่ไหม ไม่รู้เลย จ้าเขาบอกว่าไม่รู้ พี่สาวพูดเมื่อกี้นี่ว่า บอกเขาว่าเป็นเมนทุกเดือน แต่ว่ามันไม่ใช่โดยทั้งนั้นไงก็เคยมันที่ท้องกับแขนก็หัวโลก เป็นประจำเดือนทุกเดือน โอ้คนท้องนี่
เข็นขึ้นมา เพราะว่ารถตู้มันลงไปไม่ได้อืม
มาแต่เด็กน่ะหมออุ้มอุ้มออกมา อ๋อ แล้ว อืม
แล้วเด็กน้อยที่คลอดออกมานี่แข็งแรงสมบูรณ์

แข็งแรงสมบูรณ์เนาะ แม่ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ จ้ะ ไม่

พูดจ้อยๆแต่แม่มันน่ะ ก็ยังว่า อืม